คุณผู้ชมครับนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าล่าสุด
ล่าสุดนะครับได้มาตามนัดที่โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้แล้วนะครับ
หลังจากมีรายชื่อฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยครับเราย้อนไปดูหน่อยว่า หมอทศพรเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่า สี่โมงเย็นวันนี้จะไปเดินเล่นที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน
คืนนี้จะไปนอนกับเพื่อนน้องไม้น้องรุ้งและอีกหลายน้อง
คุณผู้ชมครับนายแพทย์ทศพรพร้อมแก่นำผู้ร่วมชุมนุมกลุ่มรัศดร
รวมห้าคนเนี่ยแหละครับถูกศาลแขวงปทุมวันออกหมายจับได้แก่
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นายอัตภพลบัวพัฒน์นายชินวัตรจันกระจ่าง
ซึ่งล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับว่านายชินวัตรจันทร์กระจ่างเนี่ย
เขาถูกตำรวจสพเมืองนนทบุรีควบคุมตัวแล้ว
ระหว่างที่เขาจะออกไปร่วมชุมนุมนะครับคนต่อไปที่ถูกออกหมายจับเหมือนกัน
ก็คือนายนวัดเลี้ยงวัฒนา นายพานุพงศ์กาดนอกจาดนอกนะครับในความผิด
ฝ่าฝืนข้อกำหนดหากห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกัน
หรือการกระทำอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
ตามความในมาตราเก้าประกอบมาตราสิบเอ็ดแห่งพรกการบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช
โดยเหตุเกิดที่บริเวณแยกประทุมวันเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ด้านนายแพทย์พรมินเลิศสุริเดชนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านโพสต์ข้อความผ่านเพจของท่าน
ระบุว่า ปฏิบัติหน้าที่แพทย์เป็นความผิด
ด้วยหรือขอคารวะพี่หมอทศพรเสรีรักษ์ผู้ต้องหาหมายจับ
วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนด
มิให้มีการชุมนุมทั้งที่การปรากฏตัวของพี่เขา
ในที่ชุมนุมอยู่ในเสื้อหม้อห้อมสีน้ำเงินของชาวแพร่
เครื่องแบบเครื่องแบบประจำของตัวพี่มากว่า ยี่สิบ ปี
ที่สำคัญ พร้อมปลอกแขนกากบาทสีขาวบนพื้นสีเขียว
สัญลักษณ์แพทย์สนามสากล คลิปภาพของสื่อหลายสำนักยืนยัน
พฤติกรรมของพี่ในฐานะแพทย์ดูแลประชาชน
ในที่นี้คือแนะนำด้านการแพทย์ผู้ชุมนุมที่ถูกสลายการชุมนุม
ด้วยน้ำผสมสารเคมีทำให้แสบตา
และพฤติกรรมที่ห้ามปรามการกระทำรุนแรงที่ส่อความรุนแรงของเจ้าหน้าที่
ต่อผู้ชุมนุมที่ปราศจากอาวุธอันนั้นเป็นข้อความของหมอพรหมินทร์นะครับ
ขณะที่โลกโซเชียลต่างติดแฮชแท็ก
เซฟหมอทศพรจนขึ้นอันดับหนึ่งครับ
โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์บอกว่า
กรณีหมอเข้าในที่ชุมนุมและประกาศชัดว่าจะคอยรักษาผู้ชุมนุม
ฝ่ายตรงข้ามที่มีอำนาจสามารถจับกลุ่มได้ไหมครับตามหลักสากล
คุณหมอผู้ใส่โทรโข่งประมาณว่าไม่ต้องกลัวนะ
ใครบาดเจ็บไม่สบายหรือโดนแก๊สน้ำตามาหาหมอ
หมอจะอยู่กับทุกคนตลอดไม่หายไปไหน
ใครบาดเจ็บเรียกหาหมอได้เลยนะจะอยู่กับทุกคน
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณหมอเนี่ยนะฮะ โดนจับมาอยู่ข้างประชาชน
อันนี้ยังเป็นข้อความของเขาอยู่นะครับเพิ่งเคยพบเจอ
จับหมอเพราะคอยมาดูแลคนแล้วก็มีแฮชแท็ก save หมอทศพร
นอกจากนี้ยังมีผู้ระบุอีกว่าหมอทศพรพยายามเข้าไปรักษาคนที่โดนน้ำ
ผสมสารเคมีแล้วก็มีคลิปหมอทศพรขอให้รถพยาบาลเนี่ยเข้าไปนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมขณะที่โซเชียลได้แชร์คลิปที่
หมอทศพรถูกรวบขึ้นรถตำรวจนะครับโดยมีประชาชนแห่ขึ้นหลังรถกระบะ
ท่ามกลาง การพยายามสกัดของตำรวจแล้วก็ประชาชนตะโกนถามว่าจับด้วยเรื่องอะไร
ซึ่งล่าสุดครับผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามานะครับ
คุณหมอทศพรเสรีรักษ์พร้อมด้วยนายกิติรัตนรนอง
รองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยสสเพื่อไทยนะครับ
จานิวนายวิญญัติชาติมนตรีเดินเท้ามาที่หน้าสนปทุมวัน
เมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที
โดยมีกลุ่มประชาชนมารอเพื่อให้กำลังใจ
เมื่อมาถึงครับหมอทศพรให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยบอกว่าที่เดินทางไปในกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นน่ะนะ
ก็ไปในฐานะบอกว่าหมอคนหนึ่งไปให้กำลังใจ
และให้ความรู้ในการดูแลตัวเอง
หากเกิดความรุนแรงและการใช้แก๊สน้ำตา
โดยยืนยันว่าไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีเจตนาไปยุโยงใช้ความรุนแรง
พร้อมกับแจ้งให้ผู้ชุมนุมเนี่ยอย่าใช้ความรุนแรงนะครับ
และให้ชุมนุมด้วยความสงบแต่กลับถูกตำรวจออกหมายจับ
วันนี้จึงมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับและอยากจะสอบถามตำรวจว่า
ทำไมถึงมีการแจ้งข้อกล่าวหากับเขาซึ่งคิดว่าไม่มีความเป็นยุติธรรม
นะฮะคุณหมอทศพรยังฝากถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ
การที่จับแกนนำมาแบบนี้ในสมัยนี้

สังคมออนไลน์แตกต่างจากการชุมนุมสมัยก่อนครับ